คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อกลับมาที่กรุงเทพกันหน่อย
มาดูที่คอนโดหรูย่านสุขุมวิทค่ะ มีสาวเจ้าของคอนโดหรู
เขาบอกว่าห้องเขาเนี่ยซื้อมาเจ็ดล้าน
ตกแต่งบิวต์อินหมดไปอีกล้านหนึ่งรวมเบ็ดเสร็จแปดล้าน
แล้วเขาให้ชาวต่างชาติมาเช่า
สัญญาเช่าหนึ่งปีพอเช่าไปได้สองเดือนเท่านั้นแหละ
จากสภาพห้องหรูกลายเป็นสภาพเละตุ้มเป๊ะแบบนี้

หลังจากที่ไม่จ่ายเงินค่าเช่ามาหนึ่งเดือนนะคะ โอ้ my god
สิ่งที่เห็นนะคะก็คือแบบหืมสภาพห้องเละตุ้มเป๊ะ
อาหารน้ำปงน้ำปลาขวดน้ำปลา หม้อหุงข้าวนะคะ
วางอยู่ที่โต๊ะเตารีด โอ้โห นี่คนอยู่หรือว่าอะไรกันคะ
โถส้วมนะคะ ก็หลุดนะคะทึถอดออกมาเลย โถส้วมก๊อก
ก๊อกน้ำในห้องน้ำก็พังนะคะ ที่สำคัญนะตู้เย็นนะ
บอกเลยว่าต้องซื้อใหม่ เพราะว่านะไม่รู้ว่าเอาอะไรเข้าไปใส่ในตู้เย็นไข่เน่านะคะ
ไม่มีชิ้นดีเลย คือเจ้าของห้องเขาก็คงบันทึกคลิปไว้เพื่อระบายความอัดอั้นตันใจ
พี่คิงถ้าเกิดว่าพี่ คิงเจอลูก เช่าแบบที่เขามา เช่า แบบเนี้ ยเจอแบบเนี้ยช็อกไหม เดี๋ยวเรามา ดูกัน ว่าสภาพ ห้องจะเป็นอย่างไรนะคะอันนี้เอเจน ซี่เขา เข้ามา ทำความโอ้ทั้ง ช็อกและ ช้ำ ครับ
ใช่ แล้วก็เป็นคอนโดหรูย่านสุขุมวิทอะ สภาพมันเละจังเลยอะ
เขาซื้อมาตั้งเจ็ดล้านแล้วก็เป็นคอนโดที่แบบวิวสวยมาก
แต่สุดท้ายก็คือให้เช่าสัญญาเช่าเนี่ยหนึ่งปีนะคะ
แต่ว่าเหมือนเช่ามาได้สักสองเดือนพอเดือนที่สามไม่จ่ายเงินค่ะ

ข้าวของวางแบบโอ้โหกระจัดกระจายเสียหายหลายชิ้นเลย
ไม่ว่าจะเป็นการนำหม้อข้าวเอาไปวางไว้บนเตารีด
ตู้เย็นเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของห้องเขาบอกว่าใช้ไม่ได้แล้วนะ
ต้องซื้อตู้เย็นใหม่เพราะว่าไข่ที่ไปแช่เหม็นแล้วก็เน่า
คือแบบกลิ่นแบบเหม็นมากต้องซื้อใหม่อย่างเดียว
ซึ่งเจ้าของห้องเนี่ยก็มีการจ่ายค่าซ่อมไปทั้งหมด หกหมื่น บาทนะคะ
แล้วเธอบอกว่าตัวห้องนี้เนี่ยโอ้โหนอกจากค่าเช่าเดือนที่สาม
จะไม่ได้เงินค่าเช่าแล้วยังต้องมาเสียเงินในการบำรุงหรือว่าซ่อมอีก
ทีนี้ภายหลังจากโพสต์คลิปนี้ออกไปค่ะหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นบอกว่า
เนี่ยบางคนก็เคยเจอนะ ที่ให้แบบชาวต่างชาติหรือว่าชาวจีนหรืออะไรแบบนี้มาเช่าครับ
แล้วปรากฏว่าบางคนเคยเจอถึงขั้นทุบกำแพงจนเป็นรูจนเสียหาย
บางคนก็บอกว่าโอ้โหต้องแบบซ่อมใหม่เยอะมาก
ยังไงใครที่กำลังปล่อยเช่าคอนโดอยู่ระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
ให้ คนจีนเช่าคอนโดมูลค่า เจ็ด ล้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาพ อืม